เราพูดเรื่องปัญหาที่มันหมักหมมมานานเนี่ย

ชัดเจนฮะหลายๆท่านก็จะโยงไปในเรื่องของการเมือง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ยินคำเดิมๆอยู่แล้วล่ะว่า

ก็จะโยนไปว่าค่าไฟมันแพงตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์มาแล้ว

ปัจจุบันนี้มันเป็นไปถึงไหนแล้วแล้วมันเพิ่งมาแพงเมื่อไม่กี่เดือนนี้นะครับ
เรื่องสามจังหวัดภาคใต้ก็จะโยนไปรัฐบาลทักษิณว่า

สิ่งที่เราพูดอะมันถูกต้องทุกคนก็ใช้คำเดียวกันนะครับว่า

ถามว่าเราเข้าใจกับคำคำนี้มันดีแค่ไหน
คำว่าเข้าใจครับเราเข้าใจชาวบ้านไหมในความรู้สึกของเขาว่า
เขารู้สึกยังไงต่อต่อรัฐบาลหรือต่อรัฐไทยต่อประเทศไทยในในพื้นที่
มีทหารแต่งเครื่องแบบอยู่ทั้งเมือง มันไม่มีส่งเสริมบรรยากาศอะไรเลย
ทั้งๆที่ผมไปนะครับ ผมไปผมก็ไปเดินทางอย่างนักท่องเที่ยวธรรมดา
มีศิลปะวัฒนธรรมมากมายที่สามารถจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
เราไปเข้าใจเขาในลักษณะนี้เนี่ยไม่ได้แล้วประกาศกฎอัยการศึกอยู่ตลอดนะครับ
มีเรื่องหนึ่งที่ผมคุยกับชาวบ้านเขาพูดอย่างนี้ครับเขาบอกว่า
จะบอกว่าเขาเป็นคนไทยเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าปาตานีก็ไม่ได้
อันนั้นเรารู้อยู่แล้วนะครับ ต้องเรียกว่าปัตตานี
และเขาบอกว่ามีของเขาเนี่ยมีของคู่บ้านคู่เมือง
ก็คือปืนใหญ่พญาตานีที่อยู่ที่นู่น
ปัจจุบันเนี่ยเราเอามาประดับไว้ที่หน้าหน้ากระทรวงกลาโหม
แล้วของเขาเนี่ยซึ่งเขารู้สึกว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาเนี่ย
เป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมืองเนี่ยเราเอาไปทำเป็นปืนใหญ่พญาตานีหลอกๆครับ
เอาไปตั้งไว้ที่เชิงสะพาน ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่า
คุณเอาสิ่งที่ฉันหวงแหนฉันเคารพรักไปเนี่ย
แล้วจะมาบอกว่าเราคือคือคือประเทศเดียวกันคือบ้านเดียวกันเนี่ย
ความรู้สึกของเขาก็ยังขัดแย้งอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือความเข้าใจ
เราลงไปเข้าใจคนในพื้นที่ขนาดไหนนะครับ
เข้าถึงครับ ถามว่าเราเข้าถึงเขาอย่างไร ทุกวันนี้เนี่ยเราก็เห็นนะฮะ
ทหารเข้าไปประจำการอยู่ที่นู่นน่ะเต็มไปหมด เวลาเกิดเหตุขึ้นมา
หรือว่าจะไปสงสัยใครเนี่ยเข้าไปในบ้าน ใส่รองเท้าบูทย่ำเข้าไป
อาวุธครบมือเสื้อกันกระสุนทุกอย่างเข้าไปหมดแล้วก็ไปย่ำ
ซึ่งวัฒนธรรมของเขาหรือศาสนาที่เขานับถือเนี่ยเขา
เขามีการละหมาดมีการใช้พื้นที่ปรากฏว่าเวลาเดินเข้าไปเนี่ย
เอารองเท้าบูทไปเหยียบย่ำเนี่ยเขาเราไปเข้าถึงเขาแบบนั้นหรือ
หรือแม้กระทั่งผู้นำประเทศนะฮะซึ่งเป็นนายทหารจำเป็นที่คือคือมี
มีความเขาเรียกว่าอะไรเป็นนายทหารซึ่งซึ่งจะต้อง
ต้องฉายชาติทหารน่ะปรากฏว่านายกรัฐมนตรีลงไปทีนึงเนี่ย
กำลัง หนึ่งพัน นายครับดูแลเราไปดูย้อนข่าวดูได้เลยเนี่ย
ลงไปทีหนึ่งใช้กำลัง หนึ่งพัน นายใช้อาวุธครบมืออย่างไปหมด
แล้วก็ตัดสัญญาณโทรศัพท์ด้วย แล้วไปขณะที่ไปแล้วพรรคการเมือง
หลายคนไปผมเห็นคุณพิธาหรือไงลงไปภาคใต้
เขาก็ไปคนเดียว ผมไปสามจังหวัดภาคใต้โอ้โหที่เที่ยวดีมากนะครับ
ไปชายทะเลทะเลสวยงาม เข้าไปในเมืองไปกินโรตีบังหนูด
ไม่มีอะไรเลย มาสุดท้ายครับเรื่องของการพัฒนา
เมื่อกี้คุณจอมขวัญตอนเริ่มรายการคุณจอมขวัญบอกว่าเขาใช้งบประมาณ
จังหวัดหนึ่งเกือบหมื่นล้านนะครับ เกือบหมื่นล้านเนี่ย
ไม่ใช่งบปกติที่ใช้ในของจังหวัดนะ มันเป็นงบเกี่ยวกับความมั่นคง
เราเอากลับมาใหม่ว่าถ้าเราเข้าใจเข้าถึงพัฒนาอย่างแท้จริง
เราใช้งบนี้ในการพัฒนาพื้นที่

ยังยากจนเป็นติดอันดับท้ายๆของประเทศ

ความไม่เข้าใจทำให้เกิดปัญหาในพื้นที่
เราเข้าใจเราบอกว่าการแก้ปัญหาภาคใต้

เข้าใจคืออะไรเข้าถึงคืออะไรแล้วพัฒนาอย่างไร

มันอาจจะมีบางบางส่วนที่มันบังอยู่นะครับ

เกือบ สามหมื่น ล้านใน สาม จังหวัด

ตรงนี้เนี่ยมันมันมันมันคิดไปได้หลาย ๆ อย่างครับ
เพราะว่าเอาไปใช้แล้วซึ่งจริงๆถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เรื่องความมั่นคง

เขาจะไม่อยากไม่อยากให้พื้นที่เขาพัฒนาเหรอ

แล้วก็เราก็พูดกันอยู่ชัดเจนว่าว่า
จังหวัดคือยากจนแทบจะที่สุดของประเทศไทยอะ